ที่ราชบุรีนะครับมีชาวบ้านเจอเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับเจอกันมาสองอาทิตย์แล้วด้วย
นี่ฮะนี่ที่ราชบุรีแล้วนะไม่ใช่ชัยภูมิแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
กลางดึกนะ ของคืนวันก่อนคืนที่ผ่านมานะฮะมีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดรัชบุรี
ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ เป็นดวงไฟประหลาดลอยบนท้องฟ้าลักษณะสีแดงๆส้มๆบางทีก็เปลี่ยนเป็นขาวๆ เหมือนที่ชัยภูมิเลยนะ
สีคล้ายกันเลยใช่ แล้วก็ลอยขึ้นไปในระดับความสูงที่แบบลักษณะคล้ายๆกันเลยแบบนี้นะครับ ที่หมู่บ้านเขาก็บอกโอ้โหกระสือมั่งกระสือออกหากิน
ผีโพงผีปอบอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเชื่อเนี่ยนะฮะเขาบอกเห็นกันมาสองอาทิตย์ละ คืนที่ผ่านมาหลังจากที่ชาวบ้านได้ข่าวว่าเออมีคนถ่ายได้มีคนเห็นแบบนี้เขาก็ออกมากันเยอะเลยฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่กลางทุ่งนาหมู่บ้านชัดใหญ่ในพื้นที่หมู่สามตำบลรางบัวอำเภอชอมบึงจังหวัดราชค่ะ บุรี

แล้วใต้ดวงไฟเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นลักษณะเป็นสีขาวเป็นยวง

ทีแรกคิดว่าเป็นคนเขาจุดเผาต่อฟางครับ

เพราะว่าก็มาก็เห็นแทบทุกครั้งที่มาเลย
สีขาวๆอมส้มแล้วมันไม่ใช่สว่างแบบมีแสงแบบเปล่งออกข้างๆ

ใช่ครับ อืม ก็คือ หนึ่งอาทิตย์เจอเอ่อหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันนี้เจอห้าวัน

มีช่วงนี้แหละครับแบบว่าคนเขามาเยอะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นครับ
พ่อแม่เขาเคยเห็นเขาก็บอกว่าใช่ครับ
แต่ว่าเรามาเราไม่ได้ต้องการทำอะไรเขา
เราแค่อยากรู้ว่าเออมันมีอยู่จริงนะ
นี่ฮะบางคนเขาเจอเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ทันก็มี
ถ่ายไม่ทันก็มีแต่เมื่อคืนที่เข้ามากันเนี่ยไม่เจอ
มารอดูกันเยอะเลยไม่เจอนะครับเมื่อคืนนะฮะ
ไม่มีแสงไฟประหลาดไม่พบแสงไฟอะไรเลยนะครับ
รอจนแบบคือไร้วี่แววอะบางคนก็บอกโอ้เมื่อคืนคืนเดือนมืดอ่า
บอกว่าให้มาคืนเดือนมืดหรือว่าช่วงคืนวันโกนวันพระเนี่ย
อันนี้อาจจะเจอแต่เมื่อคืนพอสักใกล้ใกล้สี่ทุ่มครับ
กลัวไม่ทันเคอร์ฟิลล์นะช่วงที่รอตั้งแต่ค่ำก็เลยไม่เจอกันนะครับ

คือทุ่งนาห้วยด้วนแถวนั้นเขาเรียกกันแบบนั้น
ตอนนอนอยู่รู้สึกร้อนนอนไม่หลับเลยหยิบไฟส่องกบเนี่ยมาคาดหัว
แล้วก็หยิบฉมวกไปนะฮะเพื่อจะออกไปหากบหาเขียด เพราะนอนไม่หลับออกไปหากบหาเขียดดีกว่า
ระหว่างส่องกบส่องเขียดอยู่ลุงบุญลือบอกว่ามองไปเห็นดวงไฟสีแดงอมส้ม
ลักษณะเป็นดวงไฟไม่ใช่ดวงกลมด้วยลอยสูงอยู่สักสามเมตรจากพื้น
ลอยไปลอยมาแถวบริเวณฝั่งตรงข้ามทุ่งนาที่ยืนอยู่ ห่างกันสักแค่ห้าร้อยเมตร
ลุงบุญลือบอก ตอนนั้นตัดสินใจวิ่งตามไปดูนะฮะ ลุงบุญลือวิ่งตามไปดูนะครับ
พอยิ่งวิ่งแสงไฟก็ยิ่งเริ่มเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ทิ้งห่างไปเรื่อย
แล้วแสงไฟจากที่เป็นสีส้มก็เปลี่ยนเป็นแบบติดติดดับแล้วก็มืดสนิท
แล้วก็หายไปกับความมืดค่ะนี่ฮะเมื่อคืนวันก่อน ลุงบุญลือบอก
พยายามจะตามแล้วแต่ตามไม่ทันค่ะก็เลยไปบอกชาวบ้านในหมู่บ้าน
บอกผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันพิสูจน์ แล้วก็มาเฝ้ามาดูกันนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยดวงไฟแบบนี้หลายคนก็เห็นเหมือนกัน
ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะฮะในพื้นที่ที่เขาเจอดวงไฟประหลาดกันเนี่ย
ชื่อว่าในกล้าแก้วพลึกนะครับบอกว่าพอทราบเรื่องจากชาวบ้านเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
แล้วก็มีชาวบ้านมายืนยันกับผู้ใหญ่กล้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบคนนะ
บอกว่าเห็นจริงเนี่ยนะ บอกว่าแสงประหลาดเนี่ยเขาเห็นกันนะครับคล้ายผีกระสือ
ก็เลยพาชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัครออกพิสูจน์เพื่อจะหาความจริงให้กับชาวบ้าน
จะได้ไม่ต้องมาจับกลุ่มกันออกพิสูจน์กันเอง
เพราะว่าช่วงนี้เคอร์ฟิลล์ด้วยมีพรกรฉุกเฉินด้วย
ห้ามคนออกนอกบ้านหลังสี่ทุ่มด้วย
อย่างน้อยชาวบ้านก็จะได้ไม่ถูกดำเนินคดีเผื่อกลับบ้านไม่ทัน
ผู้ใหญ่ก็เลยจัดอาสาสมัครหาแล้วนะครับ
การพิสูจน์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ดักเฝ้าอยู่ที่กลางทุ่งนาของหมู่สามนะฮะ
อยู่ตรงจุดกลางระหว่างหมู่บ้านระหว่างหมู่เจ็ดกับหมู่สาม
ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าเขาหนองกลวยช้างอันนี้หมู่เจ็ด

ระหว่างที่เฝ้าอยู่ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับในคืนนึงผู้ใหญ่กล้าบอกว่า
ดวงไฟสีแดงอมส้มลักษณะจะเป็นวงกลมก็ไม่ใช่
วงรีก็ไม่เชิงลอยอยู่เหนือต้นไม้
แต่ลักษณะการเห็นจะแตกต่างจากชาวบ้านเห็น
คือแสงไฟจะกระพริบแบบติดสลับดับ
แล้วก็ลอยหายไปบริเวณเขาน้อย ก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อว่าแสงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ยจะเป็นกระสือ
หรือว่าแสงไฟอะไรกันแน่ ผู้ใหญ่เห็นเนี่ยคือแบบกระพริบ ติดติดดับดับแล้วก็หายไป
ค่ะแต่ชาวบ้านเขาเห็นเป็นดวงอ่าลอยลอยแล้วก็ลอยหนีไปเรื่อยเรื่อย
อาสาสมัครที่ผู้ใหญ่บ้านมาด้วยกันเนี่ยก็เลยมีการเปรียบเทียบโดยการใช้แสงไฟจากแฟลตโทรศัพท์มือถือ
กับแสงจากไฟหน้ารถจักรยานยนต์มาลองถ่ายภาพดูนะฮะ ก็พบว่าเป็นแสงไฟคนละแบบกับที่เห็นลอยไปลอยมานะ
คือถ้าจะเป็นคนที่แบบเอาไฟฉายมาส่องขึ้นไป หรือส่องไฟหน้ารถจักรยานยนต์ขึ้นไปอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบที่ชาวบ้านเขาถ่ายเจอ
จุดสุดท้ายที่เห็นแสงไฟประหลาดที่หายไปคือจุดตีนเขาสน
ซึ่งที่เขาสนเนี่ยมีเรื่องเล่าในอดีตนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกนะ
ในอดีตเนี่ยมีเรื่องเล่าบอกว่าจะมีทางให้เดินเข้าไปคล้ายเป็นถ้ำ
ถ้ำนี้เคยมีคนที่มีวิชาอาคมแล้วก็คุณสัยไปอาศัยอยู่
ไม่มั่นใจว่าแสงประหลาดที่หายไป จะหายไปในปากถ้ำนี้หรือเปล่า
เพราะในปัจจุบันปากถ้ำเขาสนไม่มีคนอยู่แล้วนะฮะไม่มีใครอาศัยอยู่
แล้วไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปด้วยต้องเดินเท้าเข้าไปนะ
เพราะรู้กันอยู่ว่าในถ้ำแห่งนี้เนี่ยงูเยอะ แล้วเป็นงูจงอางด้วย
อาศัยแบบเป็นฝูงใหญ่ คือเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเคยมีวัยรุ่นมีชาวบ้าน
จะไปพิสูจน์เรื่องเล่าเขาสน ที่ว่ามีผีจริงหรือเปล่ามีงูจงอางจริงหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเข้าไปแล้วเนี่ยถูกงูจงอางฉกตายไปสามคนแล้วนะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้าไปอยู่แน่นอนไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปด้วยแถวนั้น
เพราะฉะนั้นไอ้แสงไฟที่มันเข้าไปเนี่ยมันคืออะไร
มันเป็นเหมือนดวงจันทร์นะครับมันเป็นดวงจันทร์เหมือนดวงจันทร์เราเลยนี่แหละครับเป็นสีส้ม
แต่มันจะมันจะลอยได้คราวนี้มันจะลอยอยู่ระดับหัวคนหรือบางทีก็ลอยระดับยอดไม้
แต่ว่าเวลาแล้วเวลามันลอยมามันจะแดงแล้วก็เวลามีคนทักก็จะหะจะหนีเร็วเลย
เราก็ตามกันทุกครั้งนะที่เราไปสามครั้งที่เราเห็นล่าสุดนะ
เคลื่อนที่เร็วนะเพราะว่านาทีหนึ่งเนี่ยลอยประมาณสองสามวาได้นะ
เพราะว่าเราขี่มอไซค์ตามไม่ทัน เพราะเราเราไปนั้นไปหายที่หลังเขาทุกครั้งคนในหมู่บ้านเคยลงเข้าไปเหมือนกันที่ในถ้ำ
แต่ตอนนี้หลายปีไม่มีคนเข้าไปเพราะว่ามีงูมีงูจงอางก็เลยไม่มีคนเข้าไป
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า ก็ไม่มีคนกล้าเข้าไป เพราะว่ามันงูมันดุนะครับ
ก็แบบไม่น่าจะใช่ฝีมือคนเพราะคนจะเข้าไปตรงนั้นเขาไม่กล้าหรอกงูเยอะ
ทีนี้เราก็เลยลองดูหน่อยครับทุกผู้ชมครับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปดูช่วงกลางวันค่ะอ่าจุดที่เขาบอกเห็นแสงไฟประหลาดเนี่ย
ในพื้นที่รัชบุรีเนี่ยที่จอมบึงเนี่ยเป็นทุ่งนาลานกว้างแบบสุดลูกหูลูกตานะฮะเนี่ย
ตอนกลางวันเป็นแบบนี้นะเป็นจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเจอแสงไฟประหลาด
เราไปสังเกตการณ์แล้วก็ไปเก็บภาพทั้งแบบกลางคืนกลางวัน
เพื่อเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าในพื้นที่เนี่ยมีบ้านคนหรือเปล่า
แสงไฟจากบ้านคนหรือว่ามาจอดรถ แล้วก็ส่องไฟหน้ารถขึ้นไป
หรือว่าส่องไฟฉายขึ้นไปหรือเปล่าค่ะนี่ฮะตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเราอยู่
เพื่อจะรอดูแล้วก็เปรียบเทียบดูเลยนะฮะ จะเห็นว่ามันเป็นลานกว้างสุดลูกหูลูกตา
ใช่ก็เป็นที่โล่งเนอะ เออไม่มีบ้านใครไม่มีใครจะมาแอบมาซุ่มเลยเน
จากอยู่ใต้ต้นไม้แล้วส่องขึ้นไปแต่มันก็ต้องใช้ไฟแบบดวงใหญ่มากอะ
เพราะขึ้นไปข้างบนแล้วแบบยังถ่ายเห็นแบบไกลขนาดนั้นอะ
นี่นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่นะนี่ดวงดวงจันทร์นะฮะ
นี่ฮะอันนี้ดวงไฟสีส้มกับสีขาวที่เขาถ่ายเจอกันที่ราชบุรี
จากการสำรวจของทีมข่าววันนี้ไม่เจอแสงไฟนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าแสงไฟประหลาดเนี่ยจะออกมาปรากฏให้เห็นสามลักษณะนะฮะ
คือวันที่อากาศชื้นหรือว่าฝนเพิ่งหยุดตก หรือไม่ก็วันพระ
แล้วก็อีกคืนนึงก็คือคืนเดือนมืด มีอยู่สามวันที่ราชบุรี
ค่ะเดี๋ยวนี้เวลาใครเจอดิฉันข้างนอกนะถามตลอดเลยว่าตกลงใช่กระสือไหม
ใช่โดนคำถามนี้ตลอดเลย ยังตอบไม่ได้เลยอะแต่มีดวงไฟจริง ผมก็เจอ
คนจะถามผมว่ามีกระสือไหม ผมบอกว่าผมไม่มี แต่วันนี้มีข่าว
มีข่าวกระสือแน่ ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไป